สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
นั่นแหละ เราเข้าสู่เทศกาลสงการแล้วเนาะ
ใช่ครับก็ใส่เป็นลายด่งลายดอกไป ตัวกลับแล้วคุณแม่รถติด รถติด
ตอนนี้ถนนสายอีสานตอนนี้รถเริ่มติดมาก ติดตั้งแต่เมื่อวานแล้วเขาเริ่มทยอยออกกันแล้วล่ะ แต่อยากไปดูอุโมงค์เนาะอุโมงค์ที่เขาเปิดใหม่อุโมงค์สาย
อีสานที่เขาเปิดใหม่ตรงเขาใหญ่ อ๋อที่แบบยาวๆ
เขาทำอุโมงเพื่อแบบว่าจะทำให้ป่าเนี่ยยังเป็นปกติแล้วก็ ไม่ไปยุ่งกับป่า
ไปข้างล่างไป พูดถึงเรื่องของถนนหลาย ๆ สายนะคะ รอดไปรอดไป
ถนนอันตรายที่เรียกว่าฮิตมากๆที่คนจะหลับในเพราะถนนมันยาวแล้วก็วิ่งตรงๆมากๆเนี่ยในช่วงสงกรานต์มี
ที่ไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันก็พบว่าช่วงวันหยุดยาวเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหก

วันอันตรายซึ่งทำให้ทุกภาคส่วนออกมาอำนวยความสะดวกกันนะคะ
วันนี้ตอนขับรถมาก็เห็นหลายจุดเหมือนกันที่มีแบบเจ้าหน้าที่มาตั้งเต็นท์นะ
อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางกลับบ้านในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ
โดยรายงานสถิติความปลอดภัยก็พบว่ามีถนนทางหลวงนะคะทั้งหมด แปด สายด้วยกัน
ที่มีสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุมาจากผู้ขับขี่หลับในมากที่สุดเลย
หนึ่งก็คือทางหลวงหมายเลขหนึ่งตอนผ่านถึงสันทรายหลวงในช่วงจังหวัดเชียงราย

สองก็คือทางหลวงหมายเลขสามสองสามตอนแยกป่ากิเลนถึงน้ำตกไซโยกใหญ่

สามก็เป็นทางหลวงหมายเลขหนึ่งอีกตอนวังม่วงแม่แม่เชียงรายบน

สี่ก็เป็นทางหลวงหมายเลขสี่ค่ะตอนน้ำรอดพ่อตายหินช้าง
พื้นที่จังหวัดชุมพรอันนี้ยาวมากเส้นนี้ลงไปยาวมาก
ห้าก็เป็นทางหลวงหมายเลขสองสองสี่ตอนพระโคหนองสนวนอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อืม
หก ก็เป็นทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์สอง อยู่ที่หมากปรกถึงเมืองภูเก็ต ก็เป็นพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
เจ็ดก็เป็นทางหลวงหมายเลขสี่อีกนะคะตอนปากท่อสะพังก็ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงคราม
และอันสุดท้ายก็คือทางหลวงหมายเลขสามสิบห้าตอนสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนกับนาโคกในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนี่แหละ
สากลมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่วิ่งยาวอันนี้ก็เลยมีการสั่งการให้สำนักทางหลวง
แล้วก็แขวงทางหลวงในพื้นที่เนี่ยติดตั้งป้ายเตือนบอกว่าง่วงก็หยุดพัก นอนก่อนไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
หรือก็จะมีการตั้งจุดที่บริการประชาชนเพิ่มเติมนะคะในจุดที่เกิดอุบัติเหตุบนสายทางที่พบว่ามีการหลับในเยอะที่สุด
ไปหาอะไรทำออกมาเดินแป๊บนึงให้หายง่วงแล้วค่อยไปต่อ
แต่ปีนี้เมาแล้วขับเนี่ยเข้าคุกนะฮะปีนี้กฎหมายใหม่นี่คือเข้าคุกเลย
คือเมาแล้วขับแล้วมีอุบัติเหตุ

คนจีนที่เขาจะเข้ามาเนี่ยเขาเตรียมตัวมาเต็มที่เลยนะ

แต่ว่าคนไทยเนี่ยกำลังมองว่าเออเราควรจะใส่เป็นแบบ
ไม่แต่คนไทยปีนี้แต่บ้าผ้าไทยกันอยู่แล้ว
คนไทยตอนนี้บ้าผ้าไทยกันอยู่แล้ว

ที่จังหวัดตากยังคือหายหมดทุกสารคุณ
เดี๋ยวจะมาเล่าเดี๋ยวจะต่อจากคุณด้วยเรื่องวัดสว่างอารมณ์
ถ้าเกิดว่าเอามาคืนจริงนะเดี๋ยวมาว่ากัน

หมดแล้วอันนี้แหละก็เรื่องของการเดินทางต่างนะคะ นะครับ

น้องอินนักแสดงสาวที่เพิ่งจะเสียชีวิตไป

ก็คือตอนนี้ล่าสุดทางกู้ภัย
เขาได้มีการไปเจอโทรศัพท์ของน้องอินเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าโทรศัพท์ของน้องอิน
เครื่องนี้เนี่ยนะฮะล็อกโค้ดไว้
อ๋อ มีรหัส ล็อกโค้ดเอาไว้ นะฮะ
คือเมื่อวานนี้นะฮะทางพันธุ์ตำรวจเอกฤทธิ์สิริเทพเนี่ยนะฮะ

จังหวัดพระนครศรีธุยาเนี่ยนะครับได้มีการเปิดเผยคุณผู้ชมครับ

นางสาวนัทนิชาเชิดชูบุพการีเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นนักแสดงเด็กในอดีต
จนกระทั่งโตมาแล้วก็มีงานแสดงอีกเยอะแยะมากมาย
ชนต้นไม้ริมถนนสายเก้า

ตะบนเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรียุธยาเสียชีวิตนะครับ
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ เจ็ด เมษาที่ผ่านมาล่าสุด
หลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจพบนะฮะ

เพื่อนำข้อมูลบางอย่างมาใช้ในทางคดี
เรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกันนะครับว่า

อยู่ดีคุณรู้ไหมว่าทางตำรวจเนี่ยนะฮะไปเรียกเพื่อนเข้ามาเนี่ย
มานั่งสอบปากคำ
ถามว่ามันจำเป็นต้องทำขนาดนั้นเหรอ
คือพ่อแม่เขาก็ยอมรับว่าเป็นประสบวัติเหตุแล้ว

คือคนเขาก็ไปฟื้นฝอยหาตะเก็บกันอีกว่า
สรุปแล้วก่อนตายไปไหนมีอะไรพิรุษหรือเปล่า

อืม ก็คือ ฮะแล้วยังไงต่อ

หรือเขาอยากรู้ว่าแบบในระหว่างที่เกิดอุบัติเหตุ

หรือพิมพ์แชทในระหว่างที่คุยบวช

ไปถามว่าตอนที่คนอื่นเขารถชนตาย

แล้วต้องไปเรียกคนที่คุยโทรศัพท์ด้วย

แบบว่าประกันขอให้ตรวจเช็คเพราะว่าต้องการจ่ายสินใหม่ มันไม่ไม่ไม่

ถ้าฆ่าตัวตายนั่นคืออีกกรณีหนึ่ง

อย่างนี้คืออุบัติเหตุรถรถยังไงก็ได้อยู่แล้ว
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่คนกำลังสงสัยกันมาก

ว่าทำไมถุงลมนิรภัย

ทั้งที่เป็นถึงแบบโอ้โหระดับนี้

อันนี้เรื่องหนึ่งแต่บางอันนะคุณถุงลมนิรภัย
ทำให้คนเสียชีวิตบ้างก็มีเหมือนกันอันนี้คน ใกล้ตัวก็เจอมาแบบนี้ อ่าแต่ อ่าแต่อันนี้คือเขาสงสัยว่า

ทางกู้ภัยแล้วก็ทางคุณบินนะฮะ
คือเขาก็บอกว่าถนนช่วงนั้นเนี่ย
มันจะเป็นสะพานหลังเต่าเล็ก

ขับไปเร็วเนี่ยถ้าขับไปเร็วเนี่ย

รถอาจจะสะบัดแล้วก็ตกมาข้างทาง
ตกมาข้างทางเนี่ยยังถลายไปอีกนะฮะ

พอบิดออกปุ๊บเนี่ยก็ไปฟาดเอากับต้นกล้ามปู

ฝั่งคนขับฝั่งขวาเนี่ยเข้าไปเต็มเลย

เขาก็บอกว่าบางคนไปโลกสวยอีก
บอกว่าถ้าไม่มีต้นไม้คนจะไม่ตาย

คือทางฝั่งคนขับเนี่ยเข้าเลย

กระเด็นเข้าไปในพงอีกนะฮะอีกประมาณห้าเมตร
ปรากฏว่าช่วงนั้นเนี่ยเอ่อ
ถ้าไม่สังเกตจริงจะไม่เห็นรถคันนี้

น่าจะประสบอุบัติเหตุตอนประมาณตีสาม
ตีสามนะฮะแต่คนมาเห็นตอนเจ็ดโมงกว่า

ตอน เช้าก็เลยได้มีการแจ้งเหตุไปสว่าง แล้ว
ทางมูลนิธิเนี่ยเขาก็เลยกู้ภัยก็เลยมาถึงประมาณแปดโมง

ถูกต้องซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็มาประมวลแล้วก็คือมาเข้ากับตอนที่น้องได้คุยกับเพื่อน
ตอนตีหนึ่งกว่านะฮะบอกว่าจะออกไปข้างนอกนะฮะจากที่พัทยา
ใช้เวลาขับรถจากพัทยามาถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งจุดเกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นประมาณสักตีสองกว่านะครับ
น้องก็ยังโทรศัพท์คุยกับเพื่อนอยู่แต่พอมาตีสามปุ๊บน้องเงียบหายไปเลย

ถึงคิดว่าน่าจะเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นไปแล้ว
แต่คุณลองคิดดูดิว่าตีหนึ่งครึ่งมาถึงตรงนั้นตีสองครึ่งกว่า

ก็คือถือว่าน้องเสียไปแล้วแต่ก็คืออย่างน้อย
ที่เราพูดเนี่ยเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ชมอย่างหนึ่งว่า
เวลาขับรถขับอะไรอย่างนี้ก็ต้องระวังด้วย
อย่าขับเร็วมากเกินไปเพราะถนนบางเส้นเนี่ย
เราอาจจะไม่คุ้นเคยบางทีมีหลังเตา
มีถนนที่เขาแบบเทลาดยางแล้วมันอาจจะบิด

อย่างนี้นี่นะฮะก็คือเรื่องของเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นที่ประเด็นที่ว่าคุณบินเขาได้มีการออกมาพูด
ทั้งที่ทางคุณแม่เองของน้องยังไม่ได้มีการออกมาพูดเลย
คุณบินออกมาพูดว่าน้องในที่ขับรถไปไปหาเพื่อนสนิท

ที่เป็นสาวหล่อคนหนึ่งชื่อว่าชื่อว่าน้องทาม
คือคุณบินออกมาพูดลักษณะแบบนี้
มันก็เลยเป็นประเด็นโต้กลับมาว่าอ้าว
ตอนที่เพื่อนเขาพูดมาเนี่ยเขาบอกว่าน้องเนี่ยออกไปหาคุณพ่อนะ

ไปหาแฟนทำไม อ่ามัน

ตัวน้องเนี่ยก็มีแฟนเป็นผู้ชายนะไม่ใช่สาวหรอก
คือทุกอย่างเนี่ยก็เลยเกิดการสับสนไปขึ้นมา

ซึ่งแต่ละคนเนี่ยคนนี้พูดอย่างนี้
คนนี้พูดข้อมูลนี้คุณบินพูดข้อมูลนี้

แต่คุณบินเนี่ยเป็นคนที่ออกมาพูดเร็วกว่าคนอื่น

คือคุณบินในอดีตก็คือเรียกว่าเอาน้องมาเล่นหนัง

ใช่แล้วก็สนิทกับบ้านนี้มาก
จนกระทั่งครั้งหนึ่งเนี่ยเคยขอน้องเนี่ยมาเป็นลูกบุญธรรม

ตอนเด็กแล้วก็เหมือนกับดูแลกันมาตลอดนะครับ

ก่อนน้องเสียชีวิตสี่วันก็ไปทานข้าวกับคุณบินมา

แม้กระทั่งทุกอาจจะไม่มีบางคนอาจจะไม่ทราบนะฮะ

สือกอะไร เออจริง แต่นี่คนแต่นี่เราก็ไม่รู้เนาะแองจี้เนาะว่าอ๋อนางเคยคนไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกัน
ล่นหนังกับบินบรือฤทธิ์ ใช่ คือเขาดูแลกันมาน่ะ
ครอบครัวนี้กับคุณบินเขารักงานศพคุณบินก็เป็นคนช่วยเป็น

ไปถึงตัวน้องที่ตอนจัดการเรื่องใบมรณบัตร

ไม่ก็ก่อนหน้านั้นสี่วันยังไปกินข้าวด้วยกัน

ซึ่งคุณบินออกมาพูดอะไรก็คงจะไม่ทันแล้ว

ซึ่งคุณบินเนี่ยตอนนั้นเห็นว่าแม่เนี่ย

คุณบินก็มีการยืนยันกับผมนะฮะว่าเขา

คือเรื่องมันเป็นหลายสเต็ปมาก

แต่ก็คือเอาง่ายคือไปหาแฟนธอม

ผมว่าคุณบินไม่ได้มีเจตนาร้ายในการที่จะออกมาพูดครั้งนี้
อันนี้ก็เคลียร์กันแล้วว่าข่าวใส่ไข่ก็อย่างที่บอกกัน
อีกหนึ่งเรื่องที่คนกำลังจับตามองต้อนรับสงการ
คือบ้านที่อยู่บนดอยสุเทพ
วันนี้เราเห็นว่าทุกคนออกมาทวงผืนป่าคืนกันมากมายเลยนะฮะ
ตอนนี้ใกล้ปิดฉากแล้วล่ะโครงการบ้านพักตุลาการภาคห้า
ซึ่งอยู่ที่บริเวณเชิงดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่
หลังฝ่ายต่อต้านยืนยันว่าให้รื้อโครงการทั้งหมด

แล้วเขาต้องการที่จะให้ช่วยหน่อยคือ
วันนี้ทำไมจะต้องไปทำลายดอยสุเทพมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น

มันก็เป็นรอยรอยแหว่งอย่างนี้ ตรงนี้ ตรงกลางตรงนั้น

เมื่อวานคุณจอมขวัญเขาก็เชิญมาพูดเหมือนกัน
ว่าวันนี้ขอฟื้นฟูสภาพป่า
แต่สำนักงานสารยุติธรรมระบุว่าโครงการนี้

เมื่อวานนี้คนก็เลยไปถามนายกตู่

ว่าทางออกโครงการก่อสร้างบ้านพักตุรการเนี่ย

พื้นที่ส่วนแรกจัดตั้งสำนักงานสารยุติธรรมอยู่แล้ว
พื้นที่ส่วนที่สองเนี่ยก่อสร้างสถานที่พักที่มีปัญหาอยู่เนื่องจากประชาชนเนี่ยเขาบอกว่าไม่เห็นด้วย
แล้วก็พื้นที่ส่วนที่สามเนี่ยส่วนนี้ทำอะไรไม่ได้
ถึงจะมีการขออนุญาตโครงการนี้เกิดก่อนรัฐบาลนี้จะเข้ามา
แต่รัฐบาลต้องมาแก้ไขให้เกิดความชัดเจน
เป็นไปตามกฎหมายแล้วก็ตามที่ประชาชนต้องการแหละ
เสียงเริ่มมาแล้วเสียงเริ่มมาเสียง เขาบอกทั้งนี้รัฐบาลเนี่ย
แล้วก็ให้ได้ให้คอสชกองทัพภาคที่สามเนี่ย
กระทรวงมหาทัยทำความเข้าใจกับกลุ่มที่คัดค้านว่าจะทำอย่างไร
แต่โอเคกลุ่มที่คัดค้านเขาก็พูดเลยว่าต้องลื้อต้องจบ
อันนี้คือความต้องการของประชาชนว่าต้องลื้อต้องจบ
แต่นายกเขาบอกว่าเฮ้ยปัญหาในส่วนของบ้านพักมาดูใหม่สิ
นุมัติงบประมาณไปแล้วสร้างจนใกล้จะเสร็จแล้ว
มีสัญญาระหว่างรัฐกับผู้รับเหมาแล้วมีโอกาสที่จะฟ้องร้องกันตรงนี้
ต้องไปดูการแก้ไขว่าจะเอายังไงมีหลายคนเสนอว่าทุบทิ้งไปเลย

พันล้านนะ พันกว่าล้านนะ
แล้วงบประมาณตรงนี้ที่ใช้ไปเนี่ยจะจบยังไง
งบประมาณรัฐนายกงบประมาณรัฐไม่ใช่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้

งบงบรัฐเนี่ยไม่ใช่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ อืม
จะต้องมีคนรับผิดชอบนายกว่าอย่างนี้
นายกเขายังกล่าวต่ออีกว่าต้องไปดูจะนำไปใช้ในด้านอื่นได้หรือเปล่า
หรือให้ประชาชนนำไปใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่า
เพราะสารเอาจริงณวันนี้นะสารคงใช้ไม่ได้แล้ว
เนื่องจากประชาชนออกมาประท้วงขออย่าเอาไปเกี่ยวกับ
เราต้องเห็นอยู่อย่างหนึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาปีกว่าสองปีนี้
เราจะเห็นว่ามีการลื้อรีสอร์ทกันเยอะมาก ใช่ค่ะ
พื้นที่บุกรุก ป่านู่นนี่นั่น
เคเขาใหญ่เอ่ยเพชรบุรีเอ่ยหรือแบบว่าพวกภู
เราจะเห็นข่าวทุกวันว่ามีการลื้อรีสอร์ทลื้อรีสอร์ทลื้อรีสอร์ท
ขอร้องอย่าเอาไปเกี่ยวพันกัน

ส่วนกรณีก่อสร้างบ้านพักตุลาการเนี่ยเป็นงบของราชการ
อนุมัติงบประมาณโดยรัฐบาลที่ผ่านมา
จะผิดจะถูกว่ากันอีกครั้งหนึ่ง

อย่างนี้ ถามพี่ก็ตอบด้วยนะ

แต่ที่แน่คุณดำพูดถึงเมื่อกี้นะฮะ

นี่คือบ้านพักตำรวจ

เขียนว่าอะไรเนี่ย ผู้อำนวยการโรงพยาบาล
เปรียบเทียบตัวบ้านให้ดู

บ้านพักศาลหน้าตาเป็นแบบนี้

คนก็อาจจะรู้สึกค่อนข้างเปรียบเทียบนิดนึง

สำหรับคนที่ทำงานราชการดูแตกต่างกันจัง

สารคงใช้ไม่ได้แล้ว

ก็ใช่ไงสารคงไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเกิดไม่มีใคร
ออกมาประท้วงก็ใช้ได้ ก็ใช่ก็เขาสร้างสาร เรื่องนี้คุณ
ประท้วงก็เลยใช้ไม่ได้ ก็นายกเขาบอกแล้วเป็นงบของราชการที่อนุมัติงบโดยรั
กระบวนการการสอบสวน เอ๊ะท่านนายกกินชวนโป๋ยซะก่อนไหม นายกเขาว่าอย่างนั้น หรือว่าไปใช้สาธารณประโยชน์ได้ไหม อย่า เอามาทำอะไร
สารอยู่ตรงกลางเมืองนู่นอยู่ติดรถติดติดอยู่แถวนู่นนะ

มันมีสารอยู่ด้านหน้าคือด้านหน้า
ก่อสร้างเฟสที่หนึ่งเฟสเสร็จไปแล้ว

ตึกที่มีอยู่สี่ร้อยห้องห้าร้อยห้องอะไรอย่างเงี้ย อ๋อต้อนรับแขก

ลองดูดีเมื่อวานนี้เขาบอกถ่ายคนงานที่นั่นก็เก่งเนอะ
ถ่ายรูปไอ้คนที่หัวหน้าฝ่ายประท้วงเขาบอก

แต่เอาจริงเดี๋ยวนี้มันมือถือมันอยู่กับตัว

ชุดเจ้าแม่ตะเคียนคุณไปใส่กันอยู่เนี่ย

ต้นไม้จะได้ดูสวย ก็ทำไมตามมาอย่างนี้ตามอย่างนี้ก็ไม่เอา เขาไม่ได้ไปแขวนตามต้นไม้ก็ไปแขวน

ขโมยเนี่ยเจ็ดสิบชุดวัดสว่างเนี่ย โจรเหนื่อยดูดน้ำแบบ นี่เรื่องจริง ไม่จะไปเอาจริง ๆก็ให้เขากินไปไหมเอามันก็ต้องทิ้งอยู่ดีไหม บ้านี่ถามที่เรื่องจริงนะเนี่ย เจ้าแม่ถึงก็งงตาแตกเลยบอกอ้าวไหนน้ำแดงกู
อยู่ไหน อ้าวเธอแล้วอย่างเงี้ยไปข
ชุดเจ้าแม่กับไอ้พวกที่ไปยกตู้อะยกตู้เคยเห็นไปยกตู้ทำบุญ หนักกว่าชุดเจ้าแม่ ตู้บริจาค คุณแม่มันไม่หนักกว่า คือจะขโมยบาทสองบาทก็คือขโม
ค่ะ จะเอาอะไรไปน้อยหรือมากขโมย นิดหน่อยก็ถือขโมย แต่บางทีมันก็เยอะไปไงชุดเจ้าแม่ฉันเห็นไปไป
ตรงไหนมีแต่ ไม่คุณแม่แต่เขามีนี่ครับคุณแม่ก็ไปแจ้งเจ้าอาวาสหรือคนในพื้นที่ก่อนคือแบบใครว่า
ไปบูชาเขามาเช่นเราไปสังกระทงสังกระทานเนี่ย

คือบอกว่าอาจจะไม่ต้องซื้อสองร้อยเหมือนเขา
คือบูชาขอชุดละห้าสิบบาทได้ไหม

สิบ ชุด แต่ล่าสุดที่แจ้งมาในเจ็ดสิบแปดสิบ ชุดแล้ว ที่หายไป ถูก แล้วก็ยัง วัดสว่างใช่ไหม อ่า
จะต้องหายนะเป็นของเก่า ที่มีตำหนิหลังจากนั้นประชาชนนี่อู้ตายสาบแช่งกันสู้ตายมาแล้ว
กับเจ้าอาวาสได้ออกมาพูดถึงความศักดิ์สิทธิ
เจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ยก็บอกเอากลับมาเถอะ
เพราะเจ้าแม่เนี่ยไม่ธรรมดาเจ้าแม่เนี่ยศักดิ์สิทธิ

ล่าสุดผู้สื่อข่าวบอกว่า
ที่วัดสว่างอารมณ์เนี่ยนะฮะที่อำเภอนครชัยศรีเนี่ย
คนร้ายที่นำชุดไทยใส่ถุงดำ
แล้วก็ชุดไทยที่ลักไปนำมากองไว้ที่ด้านหน้า
หุ่นรูปปั้นเจ้าแม่ตะเคียนทองไปที่เรียบร้อยแล้วฮะ

มาแล้วกลับมาครบจึงเดินทางไปตรวจสอบพบ
ว่าด้านหน้าหุ่นรูปปั้นเจ้าแม่ตะเคียนทองยังมีถุงดำขนาดใหญ่

ในนั้นชุดไทยพร้อมสบายอีกจำนวนหนึ่งวางกองอยู่
เมื่อเปิดถุงโอ้โหชุดไทยล้วนเลย

จากการสอบถามเนี่ยว่าคนที่เปิดถุงดำเนี่ยเขาบอกว่า

ระหว่างที่พระลูกวัดเนี่ยได้ออกไปทำความสะอาด

ก็ไปพบถุงดำขนาดใหญ่วางหนึ่งถุง
ในนั้นนะฮะก็มีชุดไทยวางกองอยู่ในถุงดำ
แล้วก็เลยไปเจอกับหลวงพ่อแป๊ะ
หลวงพ่อแป๊ะบอกว่ามีคนเอาชุดไทยมากองไว้หนึ่งถุง
โดยที่ไม่เห็นคนที่นำมากอง

เพราะว่ากลัวว่าในถุงดำนั้นเป็นของอันตราย
หลวงพ่อแป๊ะจึงเรียกตนให้เข้ามาตรวจสอบ

ชุดสวยจังเลย สวย สวยมากคุณแม่ ก็ใช่ไง
เมื่อดูในกระถางทูบก็ยังเห็นมีคนปักทูบไปด้วยนะ
แสดงว่าตอนเอามาคืนขอไหว้สักนิดนึ
หกดอกหกดอก
เขาไหว้กันหกดอก ทั้งที่ช่วงก่อนคือก่อนก่อน เลขหกต้องมาหวยงวดเลขหก

ก็ดูเพราะว่าทางวัดเขาจะต้องตรวจตราหมดว่า
ต้องไม่มีทูบไม่มีเทียน ออกหมดแล้ว
น่าจะเป็นคนร้ายมาทำพิธีขอขมา
เพราะเกิดความกลัวหรือถูกหลอกถูกหลอนจนต้องนำมาคืน

อัตมาเนี่ยไม่เคยคิดหลวงพ่อ

คิดจะเอาเรื่องเอาราวกับหัวขโมย
เพราะเชื่อว่าชุดไทยที่คนร้ายรักไป

ส่วนคนร้ายที่เอาไปเนี่ยอาจจะถูกหลอกร้อน
เมื่อได้ไปแล้วเนี่ยนะก็อยู่ไม่เป็นสุข

คาดว่าหัวขโมยรายนี้อาจจะโดนหลอกหลอน

แถมยังต้องขอขมาด้วยอัตมาฝากเตือน

เจตนาที่ที่ทางทางวัดออกมาบอก
แต่ทีนี้มันก็จะมีคนที่เขาคิดอีกมุมหนึ่งว่า
คือก่อนหน้านี้ผมได้มีการอ่านข่าวนี้ไป
ถูกไหมครับว่ามีคนมาขโมยชุดไทยไป

แล้วก็ขโมยดูดน้ำเขียวน้ำแดงด้วย
แล้วทางหลวงพ่อเนี่ยก็ออกมาพูดบอกว่า

สองจัดฉาก จัดฉากหรือเปล่า

เออตามที่พระพูดเอาไว้ตอนนั้น
ก็อาจจะเฮียนจริงได้คุณแม่ ก็แต่ฉันว่า

ก็เรียบร้อยขนาดนี้เลยเหรอ ก็ ก็ไม่ค่อยเรียบร้อยนะอันนี้คือดูซักแห้งแล้วนะ ซักแห้ง ก็ตอนเอามาเก็บมาซักให้หมด ฮะ ก็จะเหมือนซักแห้งมาแล้วนะ
ก็นั่นไง อาจจะเอาไปยืมปล่อยเช่าเหรอ เขาเอาไปซ่อนที่ไหนอะคุณแม่ ต้องต้องมีกระบวนการ
จะมาคืนเลยเธอที่ชัยนาทก็ยังไม่มาคืนเลย เจ้าแม่เงินเจ้าแม่ ทองไงเธอ ยังไหมอาจจะรอแป๊บนึง คุณแม่เวลาเช่าชุดไทยทีเขาก็สามวันห้าวันไง บัตรประชาชนทิ้งไว้ ไม่ให้เกินจากนั้นพรุ่งนี้เขาเอาไปขายเลย เขาขาย
ชุดละกี่บาท สามร้อยห้าร้อย อุ้ยหนูว่า หนูว่าหลายร้อย ก็ฝากผลคุณแม่ก็ของจริงด้วยของตัดต้นไม้ด้วย
แล้วเมื่อกี้อย่างสวยเลยหนูว่ามี บ้า แล้วน้ำแดงอีกล่ะ น้ำแดงน้ำแดงทั้งเขียวอีกตั้งหลาย ขวด เออเธอถ้าเกิดวันหนึ่งกูเออเกิดมีละครเรื่องใหม่ชุดกุมารทองอย่างเงี้ยชุดกุมารทองก็ต้องหายหมด โอ๊ย หายสิ อุ้ยวัด

เรื่องของจุดจบคนมือวัยสามสาวแจกแม่ไม้มวยไทยนะครับ
กระทืบหนุ่มฝรั่งแตะน่วมเลย

ดูให้เป็นบทเรียนนะฮะหนุ่มต่างชาติถูกสามสาวรุมกระทืบ

ผู้หญิงว่ะเฮ้ย ผู้หญิงว่ะ ผู้หญิงว่ะ

มีผู้หญิง กระเทย นั่นน่ะกระเทย มีผู้หญิงด้วย โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ฝรั่งโอ้ฝรั่ง ฝรั่งเพิ่งมาเรียนได้สองวัน

มาแชร์ใหม่ ถูกตั้งหลายอาทิตย์แล้ว

จากแฟนเพจคลิปบานตะไทยนะครับ

ใครชอบฉวยโอกาสคิดแต่อังสาวไทย

พร้อมกับได้มีการโพสต์คลิปหนุ่มชาวต่างชาติคนหนึ่งนะฮะ

แต่กลับถูกหญิงคนดังกล่าวนั้นจับเวียงออกจากตัว
ก่อนใช้เท้าเตะกลางลำตัวจนชายชาวต่างชาติเนี่ยนะครับ

กระโดดเข้าไปร่วมวงกระทืบนะฮะ

เป็นคลิปเก่าประมาณเจ็ดปีก่อนแล้ว

ไอ้ผู้ชายคนไหนที่ชอบไปแตะอังเนี่ย
ก็ต้องระวังนะจะโดนผู้หญิงก็เตะเอา
หน้าทำผมเราก็ใช่ว่าย่อย เออ ตักตึกตีผู้ชาย
ตายไงเธอ ตีสิ อุจจาระราดเลยนะ เออ ว้าย อ้าวอย่างนี้คุณผู้ ชม คะ แจ็ค กะลีนเธอ เคยชกกับผู้ชายไหม เวลาผู้ชาย
แต้อังหล่อน เคยไหมคุณแจ๊กกะลินเคยไหม มีใครเคยแต้อังพี่ไหม ฮะ เออนางผู้ชายหิวนางเยอะ
ไม่มีแฟนแต่ชอบกินเด็กฝึกงาน อีตากล้องหล่อ
ที่เราใช้ ตากล้อง ไม่ใช่เด็กฝึกงานตากล้อง
ไอ้ตากล้องเนี่ยที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ยเศษเด

จุดเริ่มต้นมาจากนางทั้งนั้นนะ

อยู่ตรงซอยศรีลมอยู่โรงแรมดูสิต

ไปเจอพี่แจ๊กกะรีนได้ เออฉันไปเล่นกับเธอดีกว่า

เรื่องดีๆ อย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ พรุ่งนี้ก็มีภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์นะคะ
ที่อยากจะชวนแฟนข่าวใส่ไข่ให้รีบไปจองตัวเข้าชมกันเลย
ไปดูหน่อย พบกับภาพยนตร์แอคชั่นมหึมาสุดอลังการ
นวัตกรรมการตัดต่อพันธุกรรม ส่งผลการเปลี่ยนยีนของเหล่าสัตว์ป่าให้กลายพันธุ์ George?
และกลายร่างเป็นอสูรกายร้ายร่างยักษ์
เดอะร็อกปะทะหมาป่ายักษ์
จระเข้ยักษ์ วานอนยักษ์ถล่มเมือง
งานนี้ได้เวลารวมพลังกองทัพ ปกป้องโลกจากหายนะ

ผู้ที่ตอบถูกและตอบได้เร็วที่สุดจะได้รับรางวัล
ผู้ที่ตอบถูกท่านต่อไปสองท่านจะได้รับรางวัลปลอบใจเป็นเสื้อยืด

เมื่อได้ผู้โชคดีครบแล้วจะปิดรับสายทันที
ประกาศผลพรุ่งนี้ในรายการข่าวใส่ไข่
นั่นแหละ
ของหน้าได้ พรุ่งนี้ในรายการข่าวใส่ไข่
ถูกต้องพรุ่งนี้ก็มารอลุ้นกันได้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ

คนที่ร่วมแสดงกับตะเวนจอนสันตัวใหญ่กว่าเขา

รีบนะคะพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าใครจะได้ไป
รอบปฐม อ๋อเหรอเดี๋ยวไปดูพรุ่ง

จ้างโป๊ไป อ๋อเหรอ รับ
พี่โป๊ไปไหม อุ้ย อ๋อเหรอเดี๋ยวนี้ค่าตัวโป๊
เดี๋ยวกลับมาขอเมาหลังฉากขอเมาหลังฉากแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา ไปด้วยกัน
คืนนี้นะฮะแน่นอนว่าถนนกรุงเทพเริ่มว่างแล้ว
คืนนี้ทั้งสองคนกูรูแห่งวงการบันเทิง

อายุทยาแห่งวงการบันเทิงตั้งแต่สมัยกรุงยังไม่แตกทั้งคู่เนี่ยนะฮะ
ต้องให้พี่แจ๊คก่อนค่ะพี่แจ๊คเข้าก่อนหนูเป็นสิบปี

นี่คืนนี้บุภเพจบเขาลุ้นกันถึงเรตติ้งยี่สิบเลยเหรอ?

ช่วงสงการคนเดินทางเขาเข้าเร็วกว่าปกตินะ

ใช่ จริงๆ เขาเข้าเร็วมาก เข้ากี่โมงเนี่ย
ทุ่มสิบห้านะคะช่องอื่นมีอะไรรีบโกยเลยนะคะ
เพราะว่ามันตอนจบไงแต่เขาก็เตรียมทีเด็ดไว้เยอะนะ
แต่ฉันหยุดทำรายการเลยนะครับวันนี้

คือแต่วันนี้จริงฉากเด็ดที่คนรอกันอยู่คืออะไร

พระเอกตายเหรอ ก็มันต้องพัดภาคอะ เหรอคะ เฮ้ยเออ คือวันนี้เขาบอกว่ามี love scene ฟินฟิน ให้นาง จิกหมอน ฝาก พี่หลุย อ๋อฉากที่คนรอดูคือฉากคลอดลูก ใช่แล้วก็นางต้องโหนไงนางคือฉาก อ๋อคลอดลูกแล้วได้เด็กแฝดอะนะ
เนี้ยเห็นด้านหลังเนี้ยคือนางคือทั้งทั้งกองมาลุ้นนางว่าจะ

วันนี้ผมเพิ่งคุยกับคุณหน่องอนุโนชากับพี่ใหม่ผู้กำกับ มาวัน นี้เลย มาออกรายการ อืม อืมพี่ห น่องบอกว่าไงคะ
ถึงขนาดที่ลพบุรีวันนี้เขาไปขุดหากระดูกฟอลคอนกันแล้วนะเขาเจอแล้วนะเจอกระดูกฟอลคอนแล้วนะไปไปบอกแล้วว่าวันนี้คนไปดูกระดูกฟอลคอนว่ากระดูกฟอลคอนนั้นมี
ก็ตรงไหนตรงไหนอีกอันนึงเนี่ยที่แกบอกมา
คือว่าสิ้นปีนี้แกจะได้อ่านภาคสองของบุพเพแล้วชื่อเรื่องว่าพรหมลิขิต ปี หน้าแกจะเริ่มสร้างเลย อ๋อเขายังเขียนไม่ เสร็จว่ากว่า ใช่
พระเอกนางเอกเป็นโป๊ปกับเบลล่าเหมือนเดิม

เธอลูกเต้าเหล่าใคร ไปกอง

หมายถึงชีวิตจริง ชีวิตจริงเขาเป็นเด็กแฝดเหรอ เด็กแฝด

นี่รูปนี้น่ะฝาแฝด ใช่ อ๋อเป็นเด็กแฝด

แต่วันนี้ก็ลุ้นอยู่นะคุณแม่เพราะว่าคนก็ออกจากจังหวัดเยอะไง

บอกว่าให้รอดูก่อนแล้วค่อยออกเห็นเมื่อวานนี้ที่พี่เหมียวอ่านข่าว
ช่องสามเขาจัดปิดโรงหนังที่พารากอน

ใช่เห็นเขาว่าก็เต็มที่อะนะคะ

วัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ นาคีว่าพีคแล้วนี่ ประวัติศาสตร์มันไม่

นาทียังไม่ได้ขนาดนี้เนาะ ใช่ก็ แรงเงา
แรงเงายังไม่ได้ขนาด เขาพูดแบบยุคเก่าสายโลหิต

มัน มันไม่เชื่อว่า เทียบกันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นกระแสต่อ

แม้กระทั่ง ไก่ยังดัง ไก่ไก่ยังดัง

อีแองจี้อีผีกูจะตบปากมึงอะไรเล็กไอ้อีบ้า คุณแม่บอกว่ากี่ฉากคุณแม่ก็ดังนะ อีแองจี้อีผีไม่มึงหัวมึงนั่นแหละ เดี๋ยวพี่น้องภาคภาคสองเอาไป

ก็คือมันจะเป็นตอนจากละครทั้งหมดนี่แหละแต่เขา
จะมาตัดต่อใหม่ให้เป็นเหมือนหนัง อ๋อเหรอ

แล้วมาร้อยใหม่ให้เป็นหนึ่งเรื่อง

หนึ่งตอนตอนที่หนึ่งตอนที่สองครึ่งเนี่ย

จากสิ่งที่เราไม่ได้เห็นในละครก่อนหน้านี้

อาจจะต้องมีทนายความเนี่ยเข้ามาช่วยนะคะและหลัง
จากนั้นเนี่ยทางฝ่ายของธนาคารก็ได้ร่อนหนังสือชี้แจงโดยบอกว่าอย่างนี้ เงินที่ถูกตัดออกไป เป็นการตัดชำระรายการใช้บัตร เครดิต นั่นแหละอย่างเงี้ยลองไปฟังดูก็แล้วลองไปฟัง สัมภาษณ์น้องขวัญดูค่ะ อืม บัตรเครดิตอ่าอ่าอ่าขวัญทำทุกอย่างเป็นไปตาม process คุณ
ก็ทำไปไปตาม process แต่ว่าสาขาย่อยกับสำนักงานใหญ่คุณ co กันหรือเปล่า คุณประสานงานกันดีหรือยัง หรือว่าคุณเออเขาเรียกว่าอะไร
คุณโยนความผิดมาให้ลูกค้าโดยที่ใช้คำพูดแบบนี้ว่ามัน
เป็นการใช้จ่ายจริง ถ้าเกิดเป็นการใช้จ่ายจริงขวัญเป็นบุคคลสาธารณะ ขวัญไม่ออก
ทำให้ตัวเองเสียหายหรอกค่ะมันไม่คุ้มกันขวัญว่าคือเขาเป็นองค์กรที่
มีความสามารถเพียงพอที่คุณจะสามารถดูแลยอดเงินจำนวนเงินตรงนี้
ขวัญมั่นใจว่ามันไม่ได้มากสำหรับธนาคารที่เขาจะไม่สามารถรับผิดชอบได้
แต่มันมากพอสำหรับขวัญและครอบครัวของขวัญ
เพราะว่าอย่าลืมว่าครอบครัวขวัญขวัญเป็นคนทำงานด้วยตัวเอง

คือขวัญไม่ต้องการไม่ต้องการโปรเศสไม่ต้องการรับรู้อะไรแล้ว
เราเป็นลูกค้าเราต้องการอย่างเดียวคือต้องการเงินคืน
เรื่องกระบวนการอะไรคุณไปหาคำตอบของคุณเอง
มันไม่ใช่หน้าที่ของขวัญที่ขวัญต้องต้องสืบหาข้อมูล
หน้าที่ของขวัญก็คือขวัญต้องหาองค์กรที่ปลอดภัยและดูแล
เงินและครอบครัวของขวัญได้ดีที่สุด

ไม่รู้นี่ไงคือล่าสุดเนี่ยคุณขวัญ

คุณขวัญอุสามณีเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ

ขวัญอาจจะเกิดการเข้าใจผิดกันระหว่างคนที่

ก่อนหน้านี้เราไปทำเรื่องทักท้วง
ซึ่งได้เงินกลับมาแล้วหกแสนบาท

แต่เงินของคุณแม่ที่หายไปคือจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะคะ

ซึ่งเป็นสาขาบริเวณใกล้บ้านของเขา

ระยะเวลาที่เราทักท้วงไปมันเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
แล้วก็ไม่สามารถนำเงินมาคืนได้ในพาร์ทหลัง

มีการยื่นฟ้องธนาคารไปในคดีแพ่ง
แล้วก็คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลนั่นแหละค่ะ

สุดท้ายไปดูรูปของคุณปูปรายาหน่อย

แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนุ่มมุมของ

ล่าสุดต้องรีบไปเป็นวิทยากรในงานแห่งหนึ่ง
แต่อย่างที่บอกการจราจรเมืองไทยมันติด

ผมเห็นคุณมดดำนั่งบ่อยที่สุดแล้ว
นั่งซ้อนมอไซค์ ต้องไป อีบ้า เมื่อก่อนนี้ก็ฉันมาทำรายการนี้คือ

ครับมาคุณพระดำอยากจะอวยพรอะไรหน่อยไหม ก็ขับรถดีๆ เมาก็อย่าขับเนาะอยากทำให้สงกรานต์มีความสุขกลายเป็น
ความทุกข์แล้วกันฮะ พรุ่งนี้กลับมากับข่าวใส่ไข่กันต่อนะครับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ ถูกต้องอะพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ